เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
โคราชผุดไอเดียสุดเจ๋งมีการตั้งธนาคารขยะชุมชนค่ะ
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของขยะรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นในชุมชนอีกด้วยนะคะ
ซึ่งถือว่าการจัดตั้งธนาคารขยะนี้ค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านปอปิด
หมู่ที่หนึ่งตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะคะ
โดยมีนายชัยชาญลอยคงเป็นผู้จัดการโครงการธนาคารขยะชุมชน
มีการจัดการโครงการธนาคารขยะนี้ขึ้นเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ชุมชน
ได้เกิดการคัดแยกขยะจากแหล่งกำเนิดต่างๆ โดยแบ่งขยะออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลขยะอินทรีย์แล้วก็ขยะอันตราย
จากนั้นก็ได้มีการริเริ่มจัดตั้งธนาคารขยะนะคะเพื่อให้ชุมชนได้มีการนำขยะ
แล้วก็วัสดุรีไซเคิลต่างมาให้ธนาคารแทนเงินสด
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะมีการคิดคำนวณตามเกณฑ์
ที่จะให้คณะกรรมการของธนาคารขยะได้ทำการตกลงไว้กับร้านรับซื้อของเก่า
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้ามาในบัญชีของผู้ฝากขยะ
ส่วนขยะที่อยู่ในธนาคารขยะที่รับฝากมานั้นนะคะ
ก็จะมีการคัดแยกมีการรวบรวมเพื่อเอาไว้ขายให้กับซาเร้ง
หรือว่าไว้ขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าต่าง
ขณะเดียวกันค่ะการนำร่องธนาคารขยะชุมชนนี้
สามารถเป็นต้นแบบในการจัดการธนาคารขยะในพื้นที่ตำบลคูขาด
เพื่อให้เกิดต้นแบบของธนาคารขยะหมู่บ้าน
อย่างน้อยหนึ่งหมู่บ้านในชุมชนนะคะ
เป็นการตั้งเป้าหมายในการลดปริมาณขยะในพื้นที่ตำบลคูขาด
ให้ได้ร้อยละสี่สิบจากปริมาณขยะทั้งหมดค่ะ
โดยเฉพาะการรณรงค์ให้ชุมชนมีการคัดแยกขยะ
ก่อตั้งธนาคารรวมไปถึงเป็นการกระตุ้นให้คนในชุมชน
มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
ลดปริมาณขยะในชุมชนส่งเสริมให้สิ่งแวดล้อมน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
และยังช่วยสร้างรายได้เสริมแล้วก็ฝึกนิสัยการออม
แล้วก็กำจัดขยะอย่างถูกวิธีให้กับคนในชุมชนค่ะ